ไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย

ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว
ไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย

เวอร์ชันที่ไม่ควรเอาเป็นตัวอย่าง

น้องธัญญาอาสยามรวมไปถึงเจ้าของเสียงเพลงนี้

ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว
ไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
สิ่งดีฉันก็เคยทำบ่อย
สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป
อย่าตัดสินคนที่เลวเพียงครั้ง
แต่จงฟังเหตุผลที่อยู่ในใจ
รักคนที่เธอคิดว่าดีว่าใช่
อาจจะชั่วร้าย
ว่าคนเลวๆอย่างฉัน
ไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย
เวอร์ชันน้องธัญญากับน้องเนย

ตินักร้องเขาวอร์มเสียงไปชั่วโมงนะพร้อมให้

การทำงานกับเพลงนี้นะแล้วก็มากับนักแต่งเพลงด้วยคุณนิกสเลอปี้
ศุกร์สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้เจอกันแน่นอนค่ะ
ส่วนนางเอกสาวท่านหนึ่งธัญญาอาสยาม
ซึ่งได้ดูฉากเด็ดพร้อมกับหวานใจตัวจริงอย่างอโลด้วย
เนี่ยฉากนี้ฉากนี้คุณผู้ชม ฉันเขิ
ฉากจูบจริงเข้าไปทุกคนตะลึงไปหมดเลยนะคะ
เขาหึงจริงหรือว่าหึงคอนเทนต์
ธัญญาลูกสาวเฉลยหน่อยเร็ว
หนูก็เอาให้เขาดูในตอนไลฟ์ว่าแบบ
แล้วนางก็แบบตกใจอันนี้จูบจริงเหรออะไรอย่างนี้

แต่แค่แบบน่าจะตกใจจริงว่าจูบจริง
คือเขาก็ไม่เคยเห็นเราไปจูบกับคนอื่นไง
เขาก็ไม่ได้แบบทะเลาะหรืออะไรข้างนอก
ก็คือแบบให้ดูในไลน์แล้วก็แค่แบบ
แล้วเขาก็แบบเหมือนตีเรานิดนึงว่าจริง
อันนี้จูบจริงอะไรอย่างนี้ โอ้นะคะ

คุณดูตัวอย่างที่ดีไปแล้วแก้ตัวหน่อยไหม
ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว
ไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
สิ่งดีดีฉันก็เคยทำบ่อย สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป

รอบนี้ผ่านไปเลยจ้า
เป็นว่านะคะรอติดตามฟังสดจากน้องเนยดีกว่า
สดๆเลย กับเพลงที่มีชื่อว่า ไม่ดีเต็มตัว ไม่ดีเต็มตัว ไม่ชั่วเต็มร้อย เออ